คุณผู้ชมฮะพาดหัวออกมาในสำนักข่าวต่างประเทศนะ บอกว่านายกเศรษฐาเตรียมยกเลิกกัญชาเสรี ให้ใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้น ค่ะค่ะอืม ค่ะ
คราวนี้ใครจะสารต่อแล้วฮะก็ต้องเป็นหมอชนน่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
คือภารกิจของนายกรัฐมนตรีก็ยังอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะฮะแต่ว่าเดินไปประชุมทุกวัน
คุณไม่ได้เล่าภาพเก่านะ ไม่ได้เล่าภาพเก่าแต่ คือเป็นความตั้งใจที่จะเดินไปทำงานรถติดรถติดครับ
ใช่ฮะเขาก่อนบอกว่ารถติดนะฮะก็จะมีภาพนิ่งที่ถ่ายว่าตอนเดินข้ามทางมาลาย
แต่นี่นายกเศรษฐา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ที่นครนิวยอร์กของสหรัฐนะฮะ
การประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่เจ็ดสิบแปดนะครับ
ก็ได้อัพคลิปผ่านทางโซเชียลรัวนะฮะ
นายกบอกว่าเดินไปประชุมทุกวันมันประหยัดอะไรรู้ไหมประหยัดพลังงาน
และที่สำคัญก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยฮะดูบรรยากาศในคลิปหน่อยนะครับ
เออนะครับนี่ฮะก็เดินไปทำงานทุกวัน

กว่าจะเป็นรัฐบาลมีปัญหาและอุปสรรคระหว่างทางเยอะ
เพราะการที่ทั้ง สิบเอ็ด พักการเมืองมาเป็นรัฐบาล
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นชอบ
แต่ยืนยันนะครับว่ามาอย่างถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตย
ขณะที่ปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทย
รัฐบาลนี้จะเยียวยาจิตใจของคนเห็นต่าง

ไม่ต้องใช้ถ้อยคำที่ดูถูกเหยียดหยาม
ข่มขู่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็นายกรัฐมนตรีได้รับความสนใจ

ก็สัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีไทยด้วยเช่นกันนะครับ
นายกก็พูดถึงคุณทักษิณด้วย
แล้วก็ตอนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวสำนักอื่น

บอกว่าถ้าคุณทักษิณพ้นโทษออกมา
ผมอาจจะไปขอคำปรึกษาอะไรท่าน
เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารบ้านเมืองนะครับ
รวมถึงไปขอคำปรึกษาจากนายก
คนเก่าอดีตนายกของไทยด้วยนะครับ
แต่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกัญชา
ไทยจะยุติการใช้กัญชาอย่างเสรี
โดยจะให้ใช้เฉพาะวัตถุประสงค์ทางการแพทย์เท่านั้น
รัฐบาลพยายามแก้ไขนโยบายกัญชา
และควบคุมร้านค้าที่จำหน่ายกัญชาอย่างเสรี
ภายในกรอบเวลาหกเดือน

จะต้องถูกเขียนใหม่นะครับ

ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของคุณทักษิณนะครับ
เพราะว่าตัวของนายกเศรษฐาเอง

ช่วยทำให้รัฐบาลมีเสร็จภาพมากขึ้น

ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับ

นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายยกรัฐมนตรี

ก็พูดถึงกรณีที่นายกเศรษฐา

โดยบอกว่าเป็นความเห็นของนายยกรัฐมนตรี

ความรู้ความสามารถของอดีตนายกทักษิณ
ก็ต้องไปดูว่ามีข้อติดขัดอะไรทางด้านกฎหมายหรือไม่
แต่คิดว่าการให้ข้อคิดเห็นข้อแนะนำ
เป็นบทบาทที่อดีตนายกทักษิณ
สามารถทำได้ฮะฟังเสียงนายภูมิธรรมนะครับ
ถ้าพ้นทุกอย่างแล้วแล้วก็เป็นปกติแล้วเนี่ย
การให้ความคิดเห็นให้ข้อแนะนำจริง

ผมคิดว่าท่านก็พูดอยู่เสมอว่า
กลับมาคราวนี้ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย
ท่านก็อยากจะ อยู่กับครอบครัว
ส่วนเรื่องของประเทศชาติไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามเนี่ย
ถ้าสามารถช่วยอะไรได้ก็ยินดี
ถ้าถ้าทุกอย่างมันอยู่ที่เป้าหมาย

ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าถ้าได้มีการร่วมมือกัน
แล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นจากท่านไป
นะครับแต่ยังไงก็ดีก็ต้องดูดูข้อข้อกฎหมายต่างๆว่าท่านพ้นเรียบร้อยไหมแล้วก็กฎหมายมีปัญหาอะไรไหมในเรื่องนี้ เออนะฮะก็อย่างที่นักข่าวถามคุณ
ภูมิธรรมแหละถ้าคุณทักษิณให้คำปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันจะมีผ
ลต่อตำแหน่งทางการเมืองอะไรหรือเปล่าหรือว่าเกิดความขัดแย้งในสังคมอะไรหรือเปล่านะฮะคุณภูมิธรรมบอกว่าก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะรัฐบาลก็ฟังเสียงประชาชน